กันต่อค่ะเรื่องเจ้าของหอพักที่หาดใหญ่
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตเด็กนักเรียนม๕
แล้วก็พาไปข่มขืนนะคะ
เหตุการณ์นี้จับตัวได้แล้วผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วก็บอกว่ามีการพลิกลิ้นด้วยตอนแรกรับสารภาพ
แต่หลังจากนั้นก็บอกว่าขอปฏิเสธแล้วก็ให้การในชั้นศาลนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยได้นำตัวไปฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพนักงานสอบสวนก็ได้คุมตัว
นายกฤษดายันวิเศษภักดีอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าของหอพักในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่สงขลา
เป็นผู้ต้องหาใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตเด็กหญิงม๕

เจ้าหน้าที่ได้พาไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลาฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันค่ะ
ระหว่างที่รอการสรุปสำนวนคดี แล้วก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ตอนที่พาตัวไปเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือใส่หมวกปิดบังใบหน้า
หน้ากากอนามัยแล้วก็สวมแว่นกันแดด
ไม่ให้ข้อมูลใดไม่ให้สัมภาษณ์ใดกับทีมข่าว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนสงกรานค่ะ สิบเอ็ด เมษา
ผู้ปกครองพาน้องมห้ามาเช่าหอในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่

แล้วก็ที่หาดใหญ่มันก็เป็นตัวเมืองมีโรงเรียนสอนพิเศษ
หอนั้นเนี่ยมีเด็กที่มาเช่าอยู่กันเยอะเลย
ลูกสาวสลบเลยหลังจากนั้นก็ขืนใจ
โดยตำรวจก็พยายามแกะรอยจากสัญญาณมือถือค่ะ
สุดท้ายจับกลุ่มเจ้าของหอพักได้
อันนี้คือร่องรอยที่น้องเขาถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้บริเวณหลังนะคะ
โดยนายกฤษดาตอนแรกก็รับสารภาพ
เพราะเรื่องนี้คุณท่านวิราชัยทรงเมตตารองพบตร.

ระหว่างที่ไปซ่อมหัวฉีดชักโครกมันรั่วอยู่ในห้องพักห้องนั้น
เห็นน้องอยู่คนเดียวไงแล้วพอหัวฉีดชะโครกมันรั่ว

ก็เลยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตที่เอวแล้วก็หลังสามครั้ง
น้องสลบแล้วก็ไปข่มขืน

พอหลังจากนั้นค่ะ ทนายความเนี่ยพาเจ้าของหอ
ไปพบกับพนักงานสอบสวนให้รับทราบข้อกล่าวหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ

ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ช็อตนี้ นายกฤษดาเนี่ยพลิกลิ้น
กลับคำให้การขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ยืนยันว่าจะสู้คดีในชั้นศาลนะคะ
ก็คือพอมีทนายความมาด้วยแล้ว

ใช่แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน

โดยนักเรียนหญิงที่เขาเช่าหอพักแห่งนี้เขาก็บอกนะ
บอกตอนเรียนพิเศษเนี่ยเจ้าของหอเป็นคนใจดี
แต่ว่าอาจจะชอบตีสนิทกับเด็กนักเรียนหญิง

พอเกิดเหตุแบบนี้เด็กที่เขาเช่าอยู่ที่หอนั้นก็ตกใจค่ะ
ปีที่แล้วอะค่ะ เขาก็ใจดีสนิทกับเด็กๆแบบนี้ค่ะ แบบมีอะไรก็ช่วยเหลือ ส่วนมากแกก็จะถามแต่พวกผู้หญิง แกสนิทกับผู้หญิงมาก

แต่ตอนที่แอร์ห้องพังก็คือให้แกมาซ่อมแต่แต่ว่าพอหนู
ไม่ได้อยู่ในห้องเลยค่ะ ว่าไม่เกิดอะไรขึ้น ค่ะ ก็เลยไม่เกิด แต่เวลาคุยเนี่ยเขาจะเน้น ใช่ค่ะเขาจะแบบ ส่วนมากเวลาลงมาจากโเขาก็จะไม่ถามผู้ชายเลยจะถามว่า ไปไหน
บางทีกลางคืนลงมาเซเว่นแกก็จะถามแบบ ไปกันสองคนเหรออะไรแบบนี้แต่ถ้าผู้ชายแกก็ปล่อย ไปกินอะไร
คือถ้าผู้ชายเขาเก่งจะไม่ค่อยสนใจ

ผู้หญิงค่ะ มีแต่
มีแฟนด้วย ไม่รู้ผู้หญิงว่าแฟน ไม่รู้แฟนหรือเปล่า

ส่วนทางด้านนายไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็บอกนะคะ

ปรากฏว่าสิ่งที่เจอคือ
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนประกอบธุรกิจประเภทหอพัก

ดังนั้นเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาก็จะต้องตรวจสอบในหอพักว่าในหอพักมีการดัดแปลงตัวอาคาร
เหนือจากที่ขออนุญาตไว้ไหมรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือเรื่องภาษี
แต่ว่าเรื่องภาษีเนี่ยต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายปกครอง ในการตรวจสอบว่ามีการเสียภาษีแบบถูกต้องหรือไม่ ครับ